นักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ผู้หญิงไปเที่ยวเชียงราย นะครับ อืม
สถานบริการเลิกกลับไม่ถูก เธอ ฉันกลับไม่ถูก
ฉันรู้แต่ว่าโรงแรมฉันเนี่ยมันสีเหลือง
เธอรู้จักไหมพนักงานคิดว่ารู้จัก อืม
ผู้หญิงคนนี้นักท่องเที่ยวก็เอาอย่างนั้นเดี๋ยวเอาค่าจ้างไป
ให้แบงค์พันธุ์คือเขาจะคิดห้าร้อยจะไปเอาตังทอนมาให้
ตังทอนมาช้าหรือไงไม่รู้ ไปเอาที่ทำแผลมาทำแผล เอาให้ตังค์เขาไปดูดิ เอาเอาน้ำแข็งมา ให้ให้เลือดมันให้เลือดมันอยู่ ไม่ไอ้ถามว่าตังค์คืนอะไรอยู่ไหนเขาบอกไม่รู้พี่ยังไม่ให้ตังค์ไอ้ก็ให้ไปแล้วมึงยังไม่ได้รับตังค์แต่กูให้ แล้วคุณตบกูก่อน มึงตบกูก่อนกูห้องจะยอมมึงหรอกนะ กูไม่ยอมให้
นี่แหละครับช่วงจังหวะชุลมุนนะฮะ คือที่หน้าผากของพนักงานผู้ชาย
ที่เห็นแผลไปนะคุณผู้ชมนะ ตรงนั้นต้องเย็บสองเข็มนะ
เนี่ยครับปลาโทรศัพท์มาที่แตกโนเลย โอ้โห
นักท่องเที่ยวผู้หญิงคนนี้อันนี้คุณป้ากันนะนะ
สวมชุดนอนมานะสวมชุดนอนสีน้ำเงินนะครับ
มาเที่ยวหรือยังไงก็ไม่รู้แล้วกลับไม่ถูก
ในคลิปจะได้ยินเสียงพนักงานผู้หญิงเถียงกับนะครับ
นักท่องเที่ยวคือพูดไทยไม่ค่อยชัดเรื่องเงินทอนประมาณว่าแบบว่า
พนักงานผู้หญิงบอกทอนให้แล้วแต่ป้าบอกยังไม่ทอน
ขณะนั้นก็มีรอปภเข้ามาช่วยห้ามทับ
ทั้งคู่เนี่ยเป็นพนักงานนะครับของสถานบันเทิงชื่อดังที่จังหวัดเชียงรายครับ
แล้วก็เศษกระดาษทิชชู่ที่เปื้อนคราบเลือดทิ้งเอาไว้
ทั้งสองคนเล่าบอกว่าตีสามได้มั้งพี่
ร้านก็ปิดพอดีร้านก็ปิดแล้ว
พนักงานก็ต้องเคลียร์งานเก็บข้าวของอยู่
ใกล้กับจุดที่แฟนนุ่มก็คือภูมินเนี่ยนะครับเดิน ทำงานอยู่บริเวณทางเข้าออกของร้าน
จู่ผู้หญิงคนนี้อายุสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบห้าปีนะไม่รู้มาจากไหนคุณผู้ชมนะครับ
ชุดนอนเนี่ยมาทราบตอนหลังว่าเป็นชาวสิงคโปร์
เขาบอกว่าช่วยไปส่งโรงแรมหน่อยได้ไหมจำชื่อไม่ได้รู้ว่าแต่โรงแรมมันเหลืองๆอะเดี๋ยวให้ห้าร้อยนะครับ
เธอบอกเอ๊ะฉันว่าฉันรู้จักนะอยู่แถวนี้ก็รับปากจะไปส่ง
ระหว่างนั้นคือนักท่องเที่ยวยื่นธนบัตรฉบับละหนึ่งพันบาทให้ไง
แล้วพี่คนรับเงินไปจะไปเอาเงินนะครับมาทอน
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้โวยวายเงินอยู่ไหนเงินฉันอยู่ไหนทำไมช้า
หัวหน้าเลยบอกว่าถ้าโวยวายไม่ไปส่งแล้วนะ
สร้างความไม่พอใจให้กับเธอครับเอื้อมือมาตบนะครับนางสาวเปรมประพัฒน์
เปลวพัฒน์ก็อยู่เฉยที่ไหนก็สวนเดสวนอีกฝ่ายก็ยิ่งไม่พอใจหนักคราวนี้นะครับ
เอาโทรศัพท์มือถือนะครับ คว่างใส่แต่ไม่โดนนะครับ ค่ะ
แต่คุณคุณป้านักท่องเที่ยวคนนี้ยังไม่หยุดครับเดินอ้อมไปแล้วก็เอามือถือคว่างใส่อีกทีหนึ่ง
แต่คราวนี้แฟนนุ่มรับเคราะห์ไปครับเข้าหัว
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความแล้วที่สภ.เมืองเชียงรายนะครับก็ยังไม่รู้ว่าคดีจะออกมาแบบไหน
แต่เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดเลยนะนี่แฟนฉันหัวแตกฉันยอมไม่ได้ครับ